ภาพหนึ่งที่มีการไปโพสต์ลงในติ๊กต๊อกนะคะแล้วก็มีคนไปเขียนคอมเมนต์บอกว่า
เห็นแบบนี้แล้วสงสารคนไทยจังเลยฉีดวัคซีนโควิดแต่ละที
ทำไมถึงต้องยากเย็นและต้องแย่งชิงขนาดนี้ไปดูภาพนี้กันค่ะ

คือภาพของคนที่ไม่อยากจะเป็นโควิดแล้วไปฉีดวัคซีน
ไปขอคิวฉีดวัคซีนจริงใช่ไหมคุณนัทพงศ์
โอ้โห จะติดกันก่อนหรือเปล่า
มันเบียดกันจนแบบขนาดนี้เลยนะคะ
แล้วตามข่าวเขาบอกว่ามีเด็กผู้ชายถูกเบียดจนแบบร้องไห้
ก็ไม่มีใครสนใจที่จะถอยออกไปด้วยนะ

หัวหน้ากลุ่มงานระบาดโรงพยาบาลปางศิลาทองค่ะ
นี่เป็นนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลปางศิลาทองกำแพงเพชร
เมื่อเช้านี้นี่เองนะคะนี่เห็นลูกศรไหมคะ
นั่นคือเด็กที่ร้องไห้นะคะ แล้วนัก วิชาการสาธารณสุขชำนาญการโอ้ โดนเบียด
คุณชะบาบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้เฉพาะกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนไว้มารับวัคซีน
ก็เลยมารอกันตั้งแต่เช้ามืดเป็นพันคนคุณนัทพงศ์โอ้เห็นแบบนี้แล้วตกใจนะ
เห็นแล้วตกใจบัตรคิวเนี่ยแจกตอนเจ็ดโมงเช้า
ส่วนภาพที่เราเห็นแย่งบัตรคิวจากมือเจ้าหน้าที่เนี่ยเธอยอมรับว่าเกิดความวุ่นวายขึ้นจริง
แต่ว่าเป็นช่วงสั้นจากนั้นก็สามารถจัดการได้ตามปกติ
มันควรจะต้องเป็นแบบนี้ถูกไหมคะ แต่ภาพเมื่อกี้นี้เห็นแล้วตกใจจริงๆนะคะ ครับ
อย่างคุณธัญญาพรมมาบอกว่าเขาเนี่ยไปรอรับบัตรคิวตั้งแต่ตีสี่คนเยอะมากเยอะจนล้นออกนอกโรงพยาบาล
เขาทราบข่าวจากเฟซบุ๊คเชิญชวนคนปางศิลาทองมาฉีดซิโนฟาร์มพระราชทาน
ก็ยืนรอ ตรงจุด ที่แจกบัตร จน จะจะ ออกมาก็ออกไม่ได้ นะ มีทั้งคลองลานค่ะนกร้องขู่คือการ ที่ว่า
เพราะว่าคนเยอะมากไม่มีทางไปมียืนโต้เถียงกันนะฮะชุลมุนวุ่นวายไปหมด

เยอะจริงแบบไม่ หนูไปตีสี่อะคนคือเต็มโรงพยาบาลแล้วแล้วมีทั้งคลองลานค่ะหนูคลองขุงคือหลายที่มากอะ
พอมองไปประมาณเจ็ดโมงที่เขามาแจกบัตรน่าจะพันกว่าแล้วเกือบสองพันได้
มันเยอะจริงจริงแบบไม่มีที่เดินเลยนะหนูยืนอยู่แบบตรงนั้นอะแบบไปไหนไม่ได้อะ
ถอดใจก็ถอดไม่ได้เพราะมันออกไม่ได้แล้วคนมันเต็มแล้วอะพี่

ไม่ได้เลยค่ะขนาดหนูอยู่ข้างหน้านะก็คือคนข้างหน้าที่เขาที่เขาได้รับบัตรแล้วเขาไม่ยอมออก
ดึงรอดึงบัตรคิวจากจากพนักงานอยู่อย่างนั้นเขาไม่ยอมออกเลย นี่แหละค่ะอย่างคุณสำรวยแพงศรีรักษาอายุหกสิบปีนะคะท่านนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันเธอก็เล่าบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าจะมีการฉีดซิโนฟาร์มที่โรงพยาบาลวันนี้สี่ร้อยโดส
ก็เลยมากับเพื่อนบ้านนะคะมารับบัตรคิวแต่พอมาถึงพบว่ามีคนมารอเป็นจำนวนมากเลย
บางคนมาตั้งแต่ตีสามแล้วเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าแจกบัตรคิวครบสี่ร้อยคิวแล้วให้กลับบ้านได้
แต่ถ้ามีวัคซีนเหลือหลังจากสรุปยอดตอนบ่ายสองโมงถึงจะเรียกคนที่ตกค้างอยู่มาเข้ารับการฉีดวัคซีน
เขาก็เลยยังคงนั่งรออยู่ในจุดให้บริการฉีดวัคซีนหวังว่าถ้าสรุปยอดแล้ว
เหลือก็อาจจะได้ฉีดบ้าง มันก็ดูยากมากเลยนะ
บางคนก็มาตั้งแต่ตีสามตีสี่ นะครับ นี่แหละฮะ
คนอยากฉีดวัคซีนเยอะมากจริงนะครับเอาละครับ